ไปกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
และเตรียมที่จะเริ่มงานเตรียมทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ที่ก็เลื่อนการแข่งขันไปเป็นปีหน้าแล้วนะครับ
สุดสัปดาห์นี้ครับเจ้าตัวเตรียมที่จะเดินทางไปดูฟอร์มนักเตะในไทยลีก
ล่าสุดก็มีรายงานนะครับว่าอากิระนิชิโนได้มอบหมายหนึ่งในทีมงาน
ให้เดินทางไปเช็คฟอร์มผู้เล่นที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ครับมีการคาดการณ์ว่านักเตะคนนี้
เป็นหนึ่งในเป้าหมายของอากิระนิชิโนก็คือสุพรรณทองสงครับประการหลังทีมชาติไทย
พยายามป้องกันประตูนะครับแล้วก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวหกเดือนครับ
และในยุคของนิชิโนสุพรรณทองสงฆ์ไม่มีโอกาสในการติดทีมชาติเลย
นะครับเพราะว่ายังเจ็บอยู่คาดว่าอากิระนิชิโนะก็จะเรียกมาฝึกซ้อม
สำหรับปราการหลังของทีมชาติไทยต่อไป
การเก็บตัวครั้งต่อไปจะมีขึ้นวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมครับ